เพื่อนร่วมงานเหมือนกันค่ะทำงานอยู่ที่เดียวกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ทะเลาะกันแล้วเกิดเหตุฆ่ากันตายคุณผู้ชม
เป็นหัวหน้าพ่อบ้านกับพนักงานทำความสะอาดของโรงแรมนะคะเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
วินาทีนี้เป็นวินาทีชุลมุนอยู่หน้าลิฟต์โรงแรมในเชียงใหม่
นายนาวินเขื่อนคุ้มอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นหัวหน้าพ่อบ้านค่ะ
เขาใช้มีด ไล่แทงนางจันเพ็ญอิสระอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพนักงานทำความสะอาดของโรงแรมแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็จับภาพวินาทีที่เกิดเหตุได้
ในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมที่มีผู้หญิงอีกคนนึง

แล้วก็พนักงานโรงแรมเข้าไปห้ามนะเข้าไปช่วย
แต่ท้ายที่สุดนายนาวินกระหน่ำแทงนางจันเพลแทงหัว
แทงกลางหน้าผากแทงใต้ราวนมขวาเจ็บสาหัสเลยค่ะ
พอไปถึงที่โรงพยาบาลก็เสียชีวิตนะคะ
นี่คือนายนาวินหลังจากก่อเหตุ
ตำรวจเขาก็จับใส่กุญแจมือคุมตัวแบบนี้
ซึ่งนายนาวินเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกับทางนางจันเพลผู้ตายบ่อย
ส่วนใหญ่ทะเลาะเรื่องของการทำงาน
รอบนี้มันไม่ไหวแล้วก็เลยก่อเหตุขึ้น
แล้วลูกสาวของนางจันเพลเนี่ยนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
รู้ว่าแม่กับนายนาวินทะเลาะกันเรื่องงานเป็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง
แต่ว่าที่ผ่านมามันก็เคลียร์กันได้
รอบนี้ทะเลาะกันที่หน้าห้องเก็บของ
แล้วก็มีพนักงานของโรงแรมเข้าไปช่วยพูดคุยช่วยเคลียร์ปัญหา
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นนะคะ นายนาวินเนี่ยก็วิ่งเข้าไปในห้องเก็บของ
แล้วก็หยิบมีดพระด้ามไม้มีดพระด้ามไม้ปลายแหลมความยาวประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วออกมา

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ นางจันเพลก็วิ่งเข้ามาที่หน้าลิฟต์
แล้วนายนาวินก็แทงซ้ำ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อหาแจ้งผู้อื่นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ